คุณผู้ชมข่าวที่ผมกำลังอ่านต่อไปนี้มีครอบครัวไหนเจอและเป็นบ้าง
คือผมก็เคยได้ยินนะแต่ไม่เคยถึงขั้นขนาดนี้
คือปู่กับย่า พ่อแม่เอาหลานมาฝากเลี้ยง ไม่คืน
ถึงเวลาพ่อกับแม่จะมารับลูกคืนไม่คืน
ถึงขั้นต้องให้เจ้าหน้าที่มาเป็นคนกลางเจรจานะคุณผู้ชมฮะ
จากกรณีที่นายประกาศิษย์และนางสาวกุลธิราสามีภรรยาไปร้องเรียนกับสื่อมวลชนนะครับ
คือทั้งคู่เนี่ยลางานจากพัทยาไปรับลูกชายอายุสองขวบหกเดือนนะครับ
แล้วฝากปู่กับย่าเนี่ยเลี้ยงแต่ถูกปฏิเสธครับไม่ให้กลับ
จนต้องไปแจ้งตำรวจให้มาช่วยไกลเกลี่ยแต่ปู่ย่าไม่ยอมครับเอาลูกไปซ่อน
คุณผู้ชมมีไหมเหตุการณ์แบบนี้ที่บ้านคุณผู้ชมทะเลาะกันรุนแรงประกาศตัดขาดกันเลย
สามีภรรยาต้องไปร้องเรียนกับอีกหลายหน่วยงานให้ช่วยเหลือแต่ยังตกลงกันไม่ได้ครับ
ต้องให้สื่อมาเป็นตัวกลางนะคุณผู้ชม ล่าสุดวันนี้ฝ่ายปกครองพัฒนาสังคมจังหวัดอ่างทอง
นายอาดุลเปิดใจบอกลูกชายกับสะพ้ายเนี่ยเอาหลานมาให้เลี้ยง
ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับอ๋อไม่ใช่สิขออภัย
คนเลี้ยงไม่ได้ใช่ไหมนะครับ
ก็ ทั้งสองท่านก็เลี้ยงมาด้วยความรักดูแลอย่างดี

ต้องพบหมอเป็นประจำตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา
ตกลงกันว่าจะให้หลานเนี่ยเรียนที่อำเภอสามโก้ที่อ่างทองเรียนที่นี่แหละหลาน
นะฮะลูกชายก็ย้ายชื่อหลานมาเข้าทะเบียนบ้านแล้วด้วย
กระทั่งปีใหม่ปีใหม่ลูกชายกลับมาบ้านนะครับ
มาขอเงินสองแสนบาทจะไปให้ภรรยาเปิดร้าน
แต่เขาไม่มีให้ไงปู่ไม่มีให้ไง
ลูกชายกับสะพ้ายก็กลับไป
ก็เลยเกิดเรื่องการฟ้องร้องแย่งลูกกันคืนฮะ
โอ้โหคุณปู่อดุลยอมรับว่าก็เลี้ยงมานักข่าวเข้าใจไหม
ทั้งรักทั้งผูกพันหลานมากทำใจไม่ได้หรอกนะ
ว่าจะอยู่ยังไงพ่อแม่ก็ทำงานไม่มีเวลาฟังปู่หน่อยฮะ
คอกแต่ไม่ได้ล้อมมันเล็กอะ กั้นไม่ให้มาเล่นปลั๊กไฟ ในห้องอะ แล้วบอกว่าเราเลี้ยงลูกมันผอมอดอยากมันเป็นไปได้ยังไงตั้งแต่สามเดือนแรกที่คลอดเนี่ย เขาเลี้ยงไม่ได้เขามาให้เราเลี้ยงแล้วมันป่วยด้วย กั้นไม่ วางมือ สามเดือน
ป่วย ป่วยเป็นโรคไอ้พาโวไวรัสอะ ต้อง ถ่ายเลือด
ปีนึงเนี่ย เราเป็นคนไปดูแลทุกอย่าง
แล้วอยู่เขาก็จะมาเอาคืน
แล้วเขาก็มาย้ายเข้ามาที่จะเรียนอนุบาลนี้เนี่ย
เมื่อสองเดือนที่แล้วเนี่ยเอามาเข้าทะเบียนบ้าน
พอเขามาปีใหม่ปุ๊บกลับไปเปลี่ยนไปเลย
ทีนี้เราก็เลี้ยงมาถึงขนาดนี้เราก็ทำใจไม่ได้
เราก็คุยหลายเที่ยวแล้วบอกให้ลูกมันโต
แล้วไปโน่นน่ะ ลูกสองคนน่ะ เขามีลูกอยู่สองคนแล้วนะเมียเมียคนนี้
มีผัวมาสองคนแล้ว เลิกกันทั้งหมด
ไม่ได้เลี้ยงลูกเลย ถ้าตกลงกันไม่ได้จริงๆมึงก็เอาไปเลี้ยงคนละครึ่งเดือนไป มาถึงตอนนี้ เสียงในไลฟ์ Facebook เริ่มเสียงแตก เอาคุณผู้ชม คุยกับปู่แล้วใช่ไหมต้องคุยกับพ่อกับแม่ของเด็กบ้าง นายประกาศิษย์บอกว่าหลัง

เนื่องจากว่าลูกเนี่ยพัฒนาการช้ากว่าเด็กทั่วไปแล้ว
แต่ยังไงเรื่องรักพ่อรักแม่เคารพเหมือนเดิม
ที่ผ่านมาเขาก็แค่อยากจะอยู่กับลูกบ้าง
แต่พอปู่กับย่าไม่ยอมก็ไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่าง
แต่ก็รอหน่วยงานไปช่วยเหลือแหละจนเป็นข่าวขึ้นมา
เอาฟังพ่อแม่เด็กบ้างครับ
พฤติกรรมให้อยากสอนการกินข้าว การเป็นอยู่เพราะว่าลูกผมสองขวบครึ่งกว่าแล้วก็จะเข้าเรียนแล้วก็ยังยังไม่ยังไม่สามารถช่วยเหลืออะไรตัวเองได้ก็เลยอยากจะเอามาสอน ดูก็รู้แล้วว่าลูกเราไม่สามารถที่จะตักข้าวเองโดยที่ไม่มีคนดูแลได้อ่าก็คือน้องเขาจะตักเข้าเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่เคี้ยวนะก็คือตักตักตักจนแบบเต็มปากเราก็อ้วกออกมาเราก็ไม่ได้ตัดอะไรขนาดนั้นคิดถึงก็วิดีโอคอลหรือว่าโทรมาหาได้
แต่ทีนี้คือเขาไม่ให้เลยแล้วครั้งนี้ก็คือเรื่องใหญ่
ผมก็ ขอขอโทษคุณพ่อด้วยนะครับที่ทำให้เกิดเป็นเรื่องใหญ่เรื่องอะไรอย่างนี้
แต่ผมมองว่าถ้าเกิดไม่เกิดเรื่องใหญ่ทางคุณพ่อคงไม่ฟังผมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ผมเข้าใจแล้วเจรจาผมแล้วผมก็ยินดีโอเค โอ้ฟังมาถึงตรงนี้ก็เข้าใจและเห็นใจทั้งสองฝ่ายนะอย่างไรก็ตามนี่ครับมายืนกันอยู่นี่คือเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะพม.อ่างทองเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องมาให้ทั้งสองฝ่ายทำความเข้าใจกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเป็นพยานมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน